ขับรถผ่าไฟแดงนะฮะจักรยานยนต์นะฮะจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ชนอีกคันนึงแล้วก็ไปโดนอีกคันนึงเอาเป็นว่าสามคัน
ค่ะสามคันด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี้ยบาดเจ็บทั้งหมดสามคนนะฮะจักรยานยนต์สามคัน
เราชี้ลูกศรไว้แล้วนี่ฮะ แล้วก็ไปโดนคันนู้นอะ
เขาจอดของเขาอยู่ตรงนั้นคันที่หนึ่งเนี่ยฝ่าไฟแดงมา
คันที่สองเขาก็ขี่ของเขามานะครับพอรถผ่านไปคันนี้ แล้วพุ่งไปโดน
คันที่สามตรงนู้นเหตุการณ์เนี้ยทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด
สามคนนะครับเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับก็คือคนขี่จักรยานยนต์ทั้งสามคันนั่นแหละ
นะครับเป็นสี่แยกไฟแดงกองช่างตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ
ถ้าดูจากคลิปตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยจะเห็นว่า คันแรก ฝ่าไฟแดงมาเนี่ย
ไปชนจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่เขาก็กำลังที่จะเลี้ยวไปตามทาง
สัญญาณไฟอีกคันหนึ่งจอดอยู่นะครับ
แล้วคนที่เจ็บสาหัสที่สุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือคนที่ไปแน่นิ่งอยู่กลางถนนนะฮะ เป็นจักรยานยนต์คันที่หนึ่งนะครับ
คันนี้นะฮะที่บาดเจ็บหนักสุดเลยนะครับ
อีกคนนึงก็บาดเจ็บนะส่วนคนที่สามเนี่ย
คันที่จอดอยู่ข้างหน้านี้ก็โชคดีที่โดนชนส่วนหน้ารถนะฮะ
แต่เขาก็เจ็บ ล่วงลงมาจากเบาะตรงนี้ฮะ
เหตุการณ์มันเร็วมากนะครับเอามาเตือนใจกันนะครับว่า
จะขี่รถจะขับรถเนี่ยเห็นสัญญาณไฟเนี่ย
ไฟเหลืองนี่คือต้องเตรียมหยุดแล้ว ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าเราหยุดอยู่แล้วไฟเหลืองก็อย่าเพิ่งรีบออก อืม
รอให้มันเขียวจริงจริงก่อน ต้องระวังอะ
บางทีเราระมัดระวังแล้วอีกฝ่ายนึงเขาไม่ระวังด้วยไงฮะ
ก็เนี่ยฮะก็เหตุการณ์ให้เราดูวันนี้ให้เราดูเห็นไหม
มีคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยโดนตลอด นะครับ ใช่